หลังปีใหม่หลายจังหวัดสะเทือนโอมิครอนทำเชียงใหม่สะเทือนเช่นเดียวกัน
จังหวัดแหล่งท่องเที่ยวโอมิครอนตอนนี้เชียงใหม่ผู้ติดเชื้อพบยืนยันแล้ว ยี่สิบสอง ราย
หลังจากนี้ไม่รู้ว่าจะเพิ่มกี่รายเพราะว่าทางผู้ว่าราชการ จังหวัด สั่ง ให้เปิด เป็น ในขณะนี้จังหวัด เชียงใหม่พบผู้ ติดเ
เพราะ ว่าก่อนจะ กลับมา ทำงานหลัง ปีใหม่ เดี๋ยวจะ เป็นโควิดกัน ซะก่อน นะฮะโดยแบ่งออก เป็น ผู้ ติดเชื้อที่นำ เข้านะครับ
นายประจนปรัชกุลผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ครับ
เป็นประธานคณะกรรมการโรคติดต่อของจังหวัดด้วย
ล่าสุดนี่นั่งโต๊ะแถลงเลยออกคำสั่งให้ทุกหน่วยงานยกกาดให้สูงเข้าไว้
รับมือการระบาดของโควิด สิบเก้า หลังปีใหม่มาเนี่ยตอนนี้น่าเป็นห่วงซะแล้วนะครับ
คำสั่งแรกคือให้หน่วยงานทุกหน่วยงานทั้งภาครัฐเอกชนพิจารณาดูซิ
เน้นคุณต้องตรวจสิว่าเป็นโอมิครอนหรือเปล่านะครับ
นับเป็นการตรวจครั้งใหญ่ครั้งแรกหลังวันหยุดยาวช่วงปีใหม่ของเชียงใหม่ครับ
จะคุมเอาให้อยู่หลังพบการระบาดหนักหลังช่วงของเทศกาลปีใหม่มาแล้ว
ตอนนี้เนี่ยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในเชียงใหม่มียืนยันผู้ติดเชื้อเป็นโอมิครอนแล้ว ยี่สิบสอง ราย
นะก็เป็นการติดเชื้อมาจากนอกพื้นที่ สิบเอ็ด ราย ติดเชื้อในจังหวัดเอง สิบเอ็ด รายครับ
แล้วก็รับประทานอาหารร่วมกันใช้โดยที่ไม่ใช้ช้อนกลางต่างนะฮะนั่งรถคันเดียวกันพอขึ้นรถปุ๊บ
ไม่สวมใส่หน้ากากอนามัยไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วก็ไปปาร์ตี้ด้วยกันอันนี้เป็นสถานการณ์โอมิครอนของโควิดที่เชียงใหม่นะครับครับค่ะ